ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุที่สืบเนื่องจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในกรุงเทพเมื่อวานนี้นะครับ
ถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะฮะแถวห้าแยกรัฐพร้าวนะครับ
คือความจริงแล้วก็เป็นเรื่องของรถชนท้ายกันนะฮะสามสี่คัน
แต่ว่ารถที่ไปชนท้ายเขาเนี่ยคันต้นเหตุเลยเนี่ยนะฮะ
โอ้โหหญิงสาวคนขับรถถึงขั้นเสียชีวิตค่ะอุบัติเหตุก็ไม่ได้หนักอะไรนะฮะ
แต่เข้าใจว่าเธออาจจะวูบหมดสติหรือว่าช็อกหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนี่แหละ
วันนี้เราก็เลยตามให้นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
ช่วงเย็นนะฮะบนถนนผลโยธินขาออกเป็น ช่วงที่ก่อนถึงห้าแยกลาดพร้าว
สักประมาณสิบเมตรโตโยต้าอันติสสีบรอนเงินด้านหน้านี่พังยับเลยนะครับ
แล้วที่นั่งคนขับก็มีนางสาวพรทิพย์วิชิตอายุสี่สิบเจ็ดปี
ตอนนั้นหมดสติคาพวงมาลัยอยู่
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องพยายามช่วยกันนะฮะในการนำตัวออกมานอกรถแล้วก็ปั๊มหัวใจ
นี่ฮะ วันนี้ทำการช่วยชีวิต ผู้หมดสตินะคะ พยายามช่วย ปั๊มหัวใจ
อยู่สิบห้านาทีแต่ไม่เป็นผลนะครับ
คนขับก็คือนางสาวพรทิพย์วัยสี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิตนะฮะ
ในรถคนที่นั่งมาด้วยกับนางสาวพรทิพย์เนี่ย
ก็คือนางสมหมายแสนคำพาอายุเจ็ดสิบสองนะครับ
ได้รับบาดเจ็บนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้วนะครับ
แล้วก็มีรถคันอื่นที่มีลักษณะชนท้ายต่อกันเนี่ยอีกสามคันนะครับ
คนอื่นเจ้าของรถคันอื่นก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ
วันนี้เรา ไปตรวจสอบสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจอกับกู้ภัยที่ไปช่วยในเหตุการณ์นะครับ
ชื่อว่านายกฤษณะนิ่มจันทร์เป็นกู้ภัยบางซื่อศูนย์ศูนย์สอง มูลนิธิป่อเต็กตึง
นายกิจสนะบอกว่าขณะเกิดเหตุเย็นเมื่อวานนี้เขาก็ไปเขาก็เข้าไปช่วยเหลือเหตุนะครับ
นางสมหมายอายุเจ็ดสิบสองเป็นแม่ของนางสาวพรทิพย์คนขับที่เสียชีวิต
ตอนนั้นนางสมหมายตอนที่เข้าไปถึงเนี่ยร้องออกมาด้วยความโอดโอย
เพราะว่าบาดเจ็บที่แขนแล้วก็บอกกู้ภัยบอกว่าให้ช่วยลูกสาวเขาด้วย
เหมือนกับจะรู้ว่าลูกที่เป็นคนขับเนี่ยเจ็บหนักกว่านะครับ
กู้ภัยเองตอนนั้น รู้แล้วว่า คนขับเนี่ย เสียชีวิตนะ
แต่ก็ไม่ได้บอกนางสมหมายผู้เป็นแม่ว่าลูกสาวเสียชีวิตไปแล้ว
เพราะยังไม่กล้าบอกยังไม่กล้าพูดกลัวว่านางสมหมายเองที่ก็วัยเจ็ดสิบกว่า
แล้วก็บาดเจ็บด้วยเดี๋ยวจะหนักไปกว่านั้น
พอผมมาถึงที่เกิดเหตุนี่ก็คือเห็นผู้เสียชีวิตเนี่ยหมดสติอยู่
รอรถ advance มาช่วยครับ ทีนี้พอรถ advance มาดูมาตรวจมาวัดอะไรแล้วก็ยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วครับ

คุณแม่ก็ร้องว่าเจ็บแขนเจ็บอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นห่วงลูก
ให้ให้ช่วยไปดูลูกให้ด้วย เพราะว่าตอนนี้ลูกเหมือนเหมือนแม่แกรู้ว่าลูกแกแกหนักกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็ยังไม่ได้บอกแกว่าคุณแม่ไอ้คุณลูกแกหนักแค่ไหนแต่แม่แกรู้อะครับ
แม่แกน่าจะรู้ครับว่าลูกแกเป็นอาการหนักนะครับ
มันก็มีรถที่ชนต่อต่อกันด้วยนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่า รถของผู้ตายเนี่ย
แล้วก็มีแท็กซี่สีเขียวเหลืองมีรอยถูกเฉียวชนแถบประตูหลังซ้ายถึงประตูหน้าอีกนะครับ
วันนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจสอนอบังซื้อ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้เขากำลังจะเดินทางไปห้างแถวลาดพร้าวนะฮะแถวห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
มีห้างใหญ่อยู่ตอนนั้นรถจอดติดไฟแดงเขาก็อยู่เลนกลางเลนที่สามมีรถอยู่ข้างหน้าอีกสองคัน
กรุงเทพช่วงนี้รถน้อยนะครับระหว่างที่ติดไฟแดงอยู่อยู่มีรถพุ่งมาชนท้ายรถของเขา
จนรถของเขากระเด็นไปอยู่เลนส์ที่หนึ่งไกลกว่าที่เขาจอดสิบเมตร
ส่วนรถคันที่ชนก็ไปจอดหมุนขวางทางจราจรอยู่เลนที่สี่
ส่วนรถของเขาเสียหายทางด้านหลังฝั่งขวาไฟท้ายแตกประตูเปิดไม่ออก
เจ้าของฟอร์จูเนอร์บอกว่าก่อนถูกชนไม่ได้ยินเสียงเบรกอะไรเลยนะฮะ
เสียงแตรก็ไม่มีจู่ก็ ตู้มเข้ามาเลยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องคดีความนะครับตำรวจสนบังซื้อบอกว่า
ก็ต้องสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะยังไม่ได้แจ้งข้อหาใคร
เพราะว่ารถคันต้นเหตุเนี่ยคนขับเขาเสียชีวิตส่วนคนที่นั่งมาด้วยคือแม่
ก็บาดเจ็บยังอยู่โรงพยาบาล เท่าที่ทราบเบื้องต้นคือคนขับรถที่เสียชีวิต
มีโรคประจำตัวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดนะฮะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวพรทิพย์วิชิตนะครับที่เสียชีวิตเนี่ย
มีโรคประจำตัวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นที่ว่าซัดตู้มไปเลยเนี่ยนะครับ
วูบหมดสติไปก่อน หรือว่า พอรถชนแล้ว
แล้วถึงช็อกแล้วหมดสติแล้วก็เสียชีวิต นี่ฮะ ครับ อืม ค่ะ ต้องตรวจสอบเพิ่ม เติมนะ คะ